อีกหนึ่งเรื่องครับมาดามเดียที่ก่อนนี้เป็นข่าวโอ้โหแทบจะรายวัน
โดยเฉพาะหลังจากที่มีการประกาศวางมือจากการเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลชุดซีเกม

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ลาออกในภารกิจหลักก็คือการพาทีมยูยี่สิบสาม

รอบสุดท้ายเพราะว่ารอบคัดเลือกเนี่ยเธอก็เป็นผู้จัดการทีมที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดนะครับ
แต่พอประกาศวางมือปั๊บเนี่ยก็คงมีคนไปเจอที่งานก็ถามซะหน่อยนะครับว่า
มีความสนใจไหมที่จะอยู่ในวงการฟุตบอลหรือวงการกีฬา
เธอก็บอกว่าตอนนี้กำลังสนใจฟุตซอลอยู่นะครับ
ถ้าไปก็ดีเลยจะได้ช่วยพัฒนาแบบจริงจัง
ก็คือทางฟุตซอลจะพัฒนาสโมสรจริงจังฟุตบอลแล้ว

จะเข้าประชุมด้วยนะครับวันที่หกถึงแปดพฤศจิกายน

เพราะว่ามีคนเห็นว่าเข้าไปคุยกับ

น่าจะเป็นข่าวดีของวงการฟุตซอลแล้วกัน

แต่ว่าผลงานของน้องเนี่ยก็ยังดีต่อเนื่อง
คุณเดียก็บอกว่าตรวจสอบข้อมูลแล้วไปอังกฤษมันก็ยากนะครับ
คือไปอังกฤษเนี่ยมีเงินมันก็ทำได้แหละ

เด็กไทยจะไปต่อยอดในอังกฤษมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ

แต่ถ้าจะไปหวังผลว่าจะส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยอะไร
มันก็ต้องหาลีกที่มันมีความเป็นไปได้
ซึ่งก็มองไปที่ฝรั่งเศสหรือว่าเบลเยี่ยมนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน